ต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
น้องมุกดานเองค่ะนางเอกหน้าหวานตาคมจากวิกหมอชิดค่ะ

นางเอกสาวสวยคนนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นกับการทำงานครั้งนี้แบบสุดค่ะ
แล้วบอกเลยว่าติดใจงานสายแฟชั่นซะแล้ว
อยากจะมีประสบการณ์กับงานแบบนี้บ่อยอีกด้วย
จะเป็นยังไงไปฟังน้องมุกดากันเลยจ้า
สนุกค่ะสนุกมากแล้วค่อนข้างตื่นเต้นมาก
เราก็แบบตื่นเต้นเนอะเราเป็นแบรนด์คนไทย
แบรนด์หนึ่งที่ได้ไปก็ยินดีมากๆค่ะ
รู้สึกว่าไทยก็ประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งที่ได้ไปก็
สนใจค่ะถ้ามีโอกาสคืออยากอยากไปถ้าถ้ามีโอกาสมา
รู้สึกว่าแฟชั่นมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์
คือถ้าเราไปเรื่อยตามแฟชั่นมันก็ดี
ถ้าถ้ามีโอกาสได้เข้ามาในสายแฟชั่นมากขึ้นมุกก็อยากไปค่ะ จริงๆน้องก็เข้าวงการมานานแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเป็นมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบเอ็ด เห็น พัฒนาการความสวยแล้วก็ทักษะการแสดงของน้อง เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นตลอดตลอดเลยนะ คะ ใช ค่ะ เออค่ะ บาง มุมเหมือนใหม่ดาวิกาเหมือน กันนะ ส่ วยนะคะ เป็น กำลังใจให้น้องด้วยละกัน